ลงทุนกับเราสิ เราเนี่ยรักพี่นะ อืม อ่า

แต่ขณะเดียวกันวันนี้มีการจับกลุ่ม

ผู้ต้องหาตามศาลจังหวัดนครปฐม
ตามหมายจับสารจังหวัดนครปฐมเนี่ย

โดยสามารถจับกลุ่มได้ที่บ้านพักนะฮะ

นี่ฮะ วินาทีเข้าจับกลุ่ม
คือมีขบวนการสาวข้ามเพศ

เป็นกระบวนการสาวข้ามเพศ

แพรรี่หรือนายเอกพล
ออกอารวาสหลอกลวงในโลกโซเชียลโดย
แผนประทุศกรรมของขบวนการนี้

โดย เขาเนี่ย ก็จะโพสต์รูปภาพส่วนตัวลักษณะวาบวิว รี่ดาว ยั่ว

แล้วก็หาเหยื่อที่เป็นชายขี้เหงา

หน้าแบบว่านัดเจอนั่นแหละ
ขอให้ผู้เสียหายส่งรูปภาพขนาดอวัยวะเพศ
มาให้ดูก่อนเช็คของหน่อยเพื่อประกอบการตัดสินใจ
เมื่อเหยื่อหลงเชื่อก็ส่งรูปผู้ต้องหาเนี่ยกลับกลุ่มกลัว
หากไม่อยากถูกนำรูปภาพไปโพสต์ประจานในโซเชียล

จากนั้นก็ถูกข่มขู่เรื่อยมาฮะ
ปรากฏจากการสอบสวนนายเอกพลเนี่ย
ให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหานะฮะ
โดยให้การว่าตนจบการศึกษาชั้นปวช

แต่ยังไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศ
ปัจจุบันเนี่ยหาเลี้ยงชีพด้วยการไลฟ์

โอ้โหแต่ละครั้งหลักหมื่นเลย

แล้วก็ช่องของตนเนี่ยมีผู้ติดตามกว่าสามแสนคน

ส่วนเรื่องคดีน่ะมันเกิดนานแล้ว

ซึ่งหลังจากจับกลุ่มตัวเจ้าหน้าที่ก็ได้นำส่งตัว
สพเมืองนครปฐมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ

มันตายเพราะวีดีโอคอลกับส่งรูปมาเยอะมากแล้วนะ

หรือเปล่ายังไม่รู้เลย อืม นะ อืม อืมนะฮะแล้วก็มี หักลงหักหลังด้วยเรียบร้อยนะครับตำรวจก็เข้าไปจับแล้วน้องเขาปฏิเสธนะเขาบอกว่าคนที่ทำเนี่ยก็คือเพื่อนเขาที่ถูกจับไปตั้งแต่ปีหก หกสี่แล้วเรียบร้อย

อืมเพื่อนก็ทำแล้วก็ถูกจับไปแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ตัวเขาตอนนี้ตำรวจก็พยายามหาหลักฐานแล้วก็ไปพิสูจน์ ในชั้นสอบสวน
คือมิจฉาชีพมันอาศัยช่องโหว่ถ้าเราไม่ เปิดช่องโหว่ให้อะมันก็จะงับไม่ถูก แต่ส่วนใหญ่บางทีเราเราพลาดไง เราแบบเอาเผลอใจไปแล้วอย่างเงี้ย เขาก็งับเลย ใช่ อือฮึอ่า